คุณผู้ชมข่าวของเชอรี่บอกเลยว่าไม่ได้มีป้ายทะเบียนไม่ได้มีเลขที่บ้านแล้วจะดูอะไรแต่มีเลขขนาด
ของที่ดิน ฟังดีๆความรวยนี้ไม่เข้าใครออกใครของเจ้าสัวบุญชัยกับที่
ดินผืนใหม่แปดร้อยไร่แปดศูนย์ศูนย์เออนี่บินโดรนให้ดูกันไปเลยคุณผู้ชมค่ะ อันนี้หมดเลยเหรออาณาจักรอันนี้
หมดนี่แหละค่ะอาณาจักรสุดลูกหูลูกตานะครับ
พื้นที่กว่าแปดร้อยไร่ของครอบครัวเบนจรงคกุล
ที่จังหวัดสระบุรี ตั๊กบงกฎ
ลงรูปนี้ในอินสตราแกรมส่วนตัว
เป็นการอัปเดตความคืบหน้าการก่อสร้าง

คฤหาสสุดใหญ่โตต้องเรียกแบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
ดูจากโครงที่ร่างเอาไว้คืออลังการงานช้างแน่นอน
เท่านั้นยังไม่พอค่ะมีในส่วนของไร่
ที่เป็นอะไรที่คุณตั๊กเขาชอบมาก

ลูกต้นไม้พืชผักนานาพันธุ์อะไรก็ว่ากันไป
ตั้งใจสร้างเป็นการเสริมเกษตรกรไทย
เกษตรแบบไทยผสมผสานนั่นเองนะฮะ
งานนี้เจ้าตัวบอกเลยว่าสร้างให้ครอบครัวเบนจรงคกุลนะฮะ
ไม่ใช่ของคุณตั๊กคนเดียวไม่ใช่ของเจ้าสัวคนเดียว
แต่เป็นของกงศรีทุกคนในครอบครัว
เออที่ดินนี่นะบอกเลยว่าเป็นที่ดินแบบผืนดี
ที่อย่างงามคุณผู้ชมและที่สำคัญมันมีอีกที่หนึ่งด้วย
มีถูกทักมาพระท่านทักเลยบอกว่าที่ดินแห่งนี้นะ
เป็นที่ของพญานาคคุณตั๊กบอกว่าไปมาถึงปุ๊บกลับมา
ฝันเลยอะนะคือเป็นที่ที่สร้างบ้านให้กับน้องข้าวหอม
คนละแปลงกันนะอันนี้เป็นอีกที่หนึ่งนี่แถวสุวินทวง
ซึ่งเธอก็เชื่อเรื่องนี้อยู่เหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณตั๊กหน่อยเห็นบอกว่าพระท่านทักมาว่าที่เนี่ย

เป็นอาณาจักรของเบญจรงคกุลอันนี้คือที่สระบุรีนะคะอันที่คุยกัน
ส่วนอันที่บอกว่าเป็นบ้านน้องข้าวหอมอะค่ะอยู่สุวินทวงศ์เราเราไปดู
เปล่า ข่าว บุฟเฟ่ต์ ที่ แล้วเราก็เห็นต้นตาลสองต้น เราก็
เลยรื้อออก เพราะต้นตาลอยู่ตรงกลางที่ไงคะจากนั้นเราก็ฝันพระท่านก็เลยแบบบอกเราว่า เห็นพื้นที่ของเรา
ต้องแบบว่าอยู่แล้วต้องปฏิบัตินะสวดมนต์
วนานะ เพราะที่ตรงเนี้ยเป็นที่ที่แบบเจ้าที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพญานาค
ล่ะแต่เขาบอกว่าถ้าบูชาให้ดีนะคะมันจะมีแต่สิ่งดีเกิดขึ้น
ไม่ต้องกังวลใจไปถือว่าเป็นที่ที่สวยมาก

ถูกต้องจ้ะแปดร้อยไร่กับสุวินทวงนี้คนละที่กันนะ
เอาส่วนเรื่องงานในวงการของคุณตั๊กยังไงล่ะแม่จ๋า
เห็นบอกว่าได้ไฟเขียวจากเจ้าสัวบุญชัยรับงานละครได้แล้ว
จะได้ไม่ต้องอยู่บ้านเบื่อนะคะแล้วก็ยกหน้าที่ให้ลูกชายทำอะไรรู้ไหมน้องข้าวหอม
กรีนงานให้คุณแม่หลายคนบอกข้าวหอมกี่ขวบมาสกรีนงานให้แม่แล้วเหรอ
รวมไปถึงอีกเรื่องหนึ่งชอบมีสาวเข้าหาเจ้าสัวใช่ไหม
คุณตั๊กบอกว่าไม่มีแล้วไม่ต้องเมาส์กันไปจ้ะเพราะว่าอะไร
ตั๊กตอนนี้รับหน้าที่นอกจากเป็นภรรยาเป็นเลขาส่วนตัวด้วยค่ะ
ใครที่คิดจะดีองค์ดีเอ็มมาหาเจ้าสัวอย่าหวังว่าจะได้คุยคุยกับดิฉันก่อนค่ะ

ไม่มีค่ะ เพราะว่าถ้ามีไม่ได้

เป็นเลขาให้ค่ะคุยให้ ก็ เป็นเลขา ให้
อะไรที่ไม่ใช่งานเดี๋ยวคุยให้
Happy happy มาก happy มากดูหน้าสิยิ้มแย้ม

Happy ครับจริงๆ เนาะเงินเดือนก็ไม่ได้คิด
อ๋อทำงานดีใช่ไหมคะ

เสียงหัวเราะและรอยยิ้มของเจ้าสัวนั่นคือคำตอบในการจบทุกอย่าง

คุณลูกชายก็ดูงานให้คุณแม่

แม่ก็ดูให้คุณพ่ออะไรที่นอกเหนือจากงาน
อะไรที่แบบมาดีองค์ดีเอ็มให้มันแบบหมุนมอง
ระคายข้องหัวใจจัดการเลย
การให้แล้วก็ไม่คิดเงินด้วย

แฮปปี้ดูจากหน้าแล้วเมื่อกี้นะคะ